คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้นะคะหลายๆวัดในหลายๆจังหวัดค่ะ
ก็มีการจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่นะคะ
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ไปดูที่แรกกันนะคะที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
บรรดาญาติโยมจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
เข้าร่วมกิจกรรมโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่
ที่วัดสวรรคารามในพระสังฆราชุปธรรม
โดยครั้งนี้มีโครงการบวชพระสิบหกรูป
และบวชสามเณรอีกสิบหกรูป
ทุกคนยืนยันสมัครใจบวชถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทั้งสิ้นค่ะ

ที่ได้บวชให้ในหลวงครับ
คิดว่าจะเอานำคำสอนของพระองค์ท่านไปใช้ยังไงบ้างครับ
เอาไปทำตามครับ

สมัคร ใจครับ ไม่มีใครบังคับครับสมัครใจค่ะ
ตอนนี้ที่วัดเรานั้นจะมีการ อุปสมบทพระภิกษุ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระ
ปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ในการบวชครั้งนี้ก็จะมีการอุปสมบทพระภิกษุ
แล้วก็มีการบรรพชาสมณเณร
และนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีญาติโยมทั้งหลาย
ที่มาบวชชีพรามโดยเฉพาะสตรีเพศ

การที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเสียชีวิต
เขาก็จะมีการโกนหัวไว้ทุกข์ให้กับพระเจ้าอยู่หัว

ก็เลยจัดให้มีการโกนหัวบวชชี
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน
แล้วก็เป็นการถวายความรำลึกหรือการไว้อาลัยส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับนายชูศักดิ์ชุนเกาะนายอำเภอพิมาย
เปิดโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ที่วัดสะเพลง ตำบลในเมือง
คนครับเพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ก็มีเจ้าคณะจังหวัดนครราชศรีมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีการแห่นาคครับไปรอบเขตเทศบาลตำบลพิมาย
ก็มีทศพลหินมพานครับนักร้องเพลงแหล่ชื่อดังเลยนะครับ
เป็นผู้ทำพิธีเรียกทำขวัญนาคในครั้งนี้ครับ
และเช่นเดียวกับที่วัดบัวขวัญพระอารามหลวงนะคะ
นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เป็นประธานพิธีบรรพชาอุปสมบทอุปสมบทหมู่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
โดยพระราชนันทมุณีเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
มีหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธี
พร้อมกันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้อัญเชิญพระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตให้ผู้บรรพชาอุปสมบททุกคน
รวมทั้งยังเป็นการศึกษาและปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
และไปปิดท้ายกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ประชาชนเข้าร่วมขบวนแห่นาคในโครงการบรรพชาอุปสมบทหมู่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน
ที่วัดโคกกฐิน ตำบลที่วัง อำเภอทุ่งสง โดยมีนายวิรัตรักพันธ์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประธานฝ่ายคารวาส
และมีเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นพระอุปชา
ผู้ร่วมบรรพชาอุปสมบทครั้งนี้
จะศึกษาพระธรรมและปฏิบัติธรรมเป็นเวลาเก้าวัน